คุณผู้ชมคะวันนี้คือวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะคะ
วันนี้เมื่อหกเดือนที่แล้ว
เด็กผู้หญิงวัยสามขวบคนนึงเสียชีวิตอย่างปริศนา
โดยที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
และใครเป็นคนทำให้เด็กคนนี้เสียชีวิต

เพราะมันผ่านมากว่าหกเดือนแล้วแต่มันยังเงียบอยู่เลยค่ะ
ใช่ความคืบหน้าล่าสุดสุดท้ายที่เราได้ยินได้ฟังจากทางตำรวจ

แล้วก็ออกมาแถลงชี้แจงถึงภาพรวมของคดีนี้

ยังไม่ได้สงสัยใครยังไม่มีใครเป็นผู้ต้องหา
ถูกต้องวันนี้เราก็เลยต้องไปเกาะติดกันหน่อย
เดือนนี่คือครึ่งปีแล้วนะคะสำหรับคดีของน้องชมพู่
เสียชีวิตอยู่บนภูเหล็กไฟที่หมู่บ้านกกอกที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่อีกครั้ง ลงไปยังไม่ทันไรค่ะ
ได้ยินเสียงดังมาแววเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
บ้านลุงพลมีงานนะคะ วันนี้คึกคักเลยทีเดียว
เพราะว่ามีเศรษฐีจากจังหวัดอุดรธานีที่ได้โชคจากแม่ตะเคียนโสระพี
กับแม่ตะเคียนโสรดาที่อยู่ข้างบ้านลุงพล

ก็เลยจ้างรถแห่กับรถเครื่องเสียงมาเล่นดนตรีที่หน้าบ้านลุงพลเป็นการแก้บน
ชาวบ้านเอ่ยแฟนคลับลุงพลเอยก็มาร่วมงานกันหลายร้อยคนเลยค่ะ

มีลุงพลมีคุณอุ๊บวิริยะพงอาทหารนักปั้นมือทองที่บินด่วนจากกรุงเทพ
ไปร่วมงานที่บ้านลุงพลในวันนี้ร่วมเต้นกับแฟนคลับด้วย
เราก็ถามลุงพลนะก็ขอขัดจังหวะ
หกเดือนแล้วกับการเสียชีวิตของหลานรักของลุงพลน้องชมพู่
เป็นยังไงบ้างความคืบหน้ารู้สึกยังไงแบบไหน
ลุงพลก็บอกนะคะว่าวันนี้อาจจะไม่ได้มีกิจกรรมพิเศษหรือว่าทำบุญให้กับน้องชมพู่
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าลุงพลจะไปทำบุญที่วัดไหน
ก็จะอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องชมพู่มาตลอดนะ
วันนี้ครบรอบหกเดือนการเสียชีวิตของน้องชมพู่
แต่ลุงก็ยังมีความหวังแล้วก็เฝ้ารอทางตำรวจให้หาหลักฐานจนสามารถจับคนร้ายตัวจริงได้
ลุงพลบอกด้วยนะคะว่ามีการปรึกษากับหมอปลานะ
ว่าอาจจะเอาคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่ในช่องยูทูปของหมอปลาก่อนหน้านี้
ไปให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะก่อนหน้านี้เคยเอาหลักฐานชิ้นนี้ไปยื่นให้กับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารแล้ว

ลุงพลก็เลยบอกว่า หรือจะเอาไปมอบให้กับผบตรด้วยตัวเองน่าจะมีความคืบหน้ากว่าหรือเปล่า
เผยแพร่ออกไปนะครับว่า ก็ไม่ได้

ก็มีคนรู้จักเยอะมีคน ให้กำลังใจเยอะ
เรื่องการงานก็คงไม่ได้ทำงานในสวน
ก็เปลี่ยนสถานที่ทำงานคือไปงานทั่วไปที่มีงานรับจ้างก็ไปครับ

ก็อยู่แต่ในบ้านแล้วก็ไปทำงาน
งานส่วนใหญ่ที่ที่ทำทุกวันนี้เป็นงานอะไรครับ

งานร้องเพลงตามร้านอาหารหรือว่าก็ตามงานโชว์ตลาดครับ
เป็นตลาดใหญ่ที่เขาอยากให้คน ได้รู้จักตลาด
ที่เราได้ฟังแถลงของท่านผบตรนะครับ
ที่สองตุลามาก็ท่านไม่ได้พักคดีไม่ได้แขวนคดีแล้วก็ยังมีหวังครับ
เคยได้ปรึกษากับหมอปลาอยู่ว่าเราจะไปตามเรื่องการยื่นคลิปเสียงที่มีปัญหา
ไฟล์เสียงที่มีปัญหาก็อยากจะไปติดตามดูว่าทางมุกดาหารเขาติดตามยังไงครับ
เมื่อเรายื่นไปที่จังหวัดแล้วจังหวัดยังไม่ขยับเราก็ต้องไปที่พบตรครับ

ใช่ครับเพราะว่าไม่แน่ใจว่าท่านพบตได้ฟังหรือยังครับ
เผื่อว่าท่านได้ฟังท่านอาจจะ รู้อะไรคืออะไร
ผบตรก็จริงก็เป็นคนที่เกาะติดคดีนี้ตั้งแต่แรกตอนนั้นยังดำรงตำแหน่งเป็นรองผบตรนะคะ
ส่วนป้าแตนเองก็ยังคงตั้งความหวังเช่นเดียวกันเหมือนกับลุงพลนะคะว่าตำรวจเนี่ยจะจับคนร้ายตัวจริงได้ถึงแม้มันจะผ่านมาครึ่งปีแล้วก็ตาม
แตนเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าความคืบหน้าทางคดีตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
เพราะป้าแตนก็รู้พอกับเรานี่แหละค่ะคือการแถลงข่าววันที่สองตุลาคมจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
หลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินความคืบหน้าอะไรอีกเลย
งานจ้างทางแบบงานคอนเสิร์ตงานเอ็มวีงานในรีวิวสินค้า
แล้วกับอะไรนะมอเตอร์โชว์ใช่ไหมที่มาล่าสุดนี้ก็
หรือว่างานวัดงานบุญอย่างนี้มาเรื่อย
คุณผู้ชมคะไปดูทางฝั่งครอบครัวของน้องชมพู่นะคะ
ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยก็เดินทางนำเสื้อกันหนาวของเล่นขนม
แจกให้กับเด็กเด็กยี่สิบเก้าคนนี่ค่ะ คุณแม่กับคุณพ่อนะคะ
ไปที่ศูนย์เด็กเล็กบ้านกกตูมค่ะที่นี่น้องชมพู่เคยเรียนอยู่นะคะ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าได้นำเสื้อผ้าขนมของเล่นไปมอบให้กับเด็ก
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกกตูมก็เพราะว่าวันนี้ครบหกเดือน
การเสียชีวิตของน้องชมพู่ช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะคะ
ตอนแรกก่อนที่จะนำของไปมอบเนี่ยค่ะแม่ของน้องชมพู่ก็คิดแล้วคิดอีกนะ
กลัวว่าถ้าไปแล้วก็ไปเห็นเด็กที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกกตูม
เห็นเด็กที่เป็นเพื่อนกับน้องชมพู่เห็นสถานที่ที่น้องชมพู่เคยเรียน
ก็กลัวว่าจะทำใจไม่ได้ ก็ตัดสินใจอยู่นานค่ะ ค่ะ
แต่สุดท้ายนี่ค่ะ ก็นำเสื้อกันหนาวนะคะกางเกงหมวกถุงมือ
มีอาหารด้วยนะคะข้าวเหนียวปลาปิ้งนมเปรี้ยวขนม
นี่นะคะไปมอบให้แล้วก็ไปทำบุญที่เก็บอัฐิที่วัดถ้ำภูผาแอกด้วยนะคะ
แม่ของน้องชมพู่บอกว่าก็พยายามอธิษฐานนะนะ
ให้ลูกสาวมารับสิ่งของที่แม่นำมามอบให้
ก็มีหนึ่งเหตุผลนะคะอีกหนึ่งเหตุผลที่แม่ของน้องชมพู่บอกว่า
นำของไปมอบให้ในวันนี้เนี่ยก็คืออยากจะส่งสัญญาณให้ทางตำรวจ
ได้รู้ว่าทุกวันนี้แม่ยังนับวันเฝ้ารอคอยให้ตำรวจจับคนร้ายตัวจริงให้ได้
ถึงแม้ว่าจะหกเดือนแล้วแต่ทุกวันนี้แม่ของน้องชมพู่
ยังได้เห็นการทำงานของตำรวจในพื้นที่อยู่นะคะ
แม่บอกตำรวจยังทำงานกันอยู่คือช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจก็ยังเรียกพ่อกับแม่ของน้องชมพู่ไปพบไปฟังความคืบหน้าทางคดีบ้าง
ก็ไม่ได้บ่อยมากนักก็สองสามครั้งแต่เรียกคือไม่ได้นิ่งเฉยไป
แม่ก็ดีใจที่ยังเห็นว่าตำรวจยังทำงานอย่างหนักกันอยู่ค่ะ
แม่ก็อยากจะเอาเสื้อกันหนาวไปให้เด็กที่โรงเรียนด้วย
ใจหนึ่งก็แอบรู้สึกเหมือนกันแหละ
จะเก็บความรู้สึกได้ไหมถ้าไปที่โรงเรียนน้องอีก
มีของเล่นแต่ก็ไม่ได้แจกให้ทุกคนเอาไว้ให้รวมกันเล่น
เพราะงบน้อยค่ะก็มีของเล่นบ้างมีขนมบ้าง
วันนี้เบ็ดเสร็จหมดไปเท่าไหร่แม่ค่าเนี่ย ก็ห้าพัน
ก็คือวันนี้คือเป็นวันที่เราตั้งใจด้วย
ค่ะตั้งใจแม่ก็เก็บตังค์ได้จากกำไรจากการขายผ้าของแม่ด้วย
ณตอนนี้ธุรกิจการขายผ้าเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เหรอเอาจริงคือตอนเริ่มต้นเดือนแรกอะ
ดีมากมากค่ะมีมาช่วงกลางกลางก็เริ่มก่อยลงแต่ก็
แม่ก็ถามคุยกันกับพ่อนะว่าเราพอใจไหมอยู่ได้ไหม
ยอดมันลดลงนะ เราก็คุยกัน
คือตกวันหนึ่งก็คนละหนึ่งพันบาทต่อวันสองคน
เราก็บอกอยู่ได้สิวันละสองพัน
คูณเข้าไปเป็นเดือนเราอยู่ได้ไหมเราเคยมีไหม

นี่ค่ะคือแม่ของน้องชมพู่บอกว่าตอนนี้ความเป็นอยู่ของทางครอบครัวก็เปลี่ยนมา
ประกอบอาชีพค้าขายเป็นหลักนะคะ
ส่วนใหญ่ก็จะขายเสื้อผ้ากระเป๋าผ้าคลุมไหล่
ทำจากผ้าทอมือภูมิปัญญาของชาวบ้านในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ
กิจการค้าขายก็มีการตั้งร้านอยู่ที่หน้าบ้านของตาชาและยายสมควรนะคะ

ส่วนงานที่ไร่ที่สวนยางก็ยังทำอยู่นะคะ
ถ้ามีเวลาก็ยังไปทำค่ะตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับอาชีพเสริมในการค้าขายเพิ่มเติมขึ้นมา
อีกหนึ่งบุคคลที่ก็มีบทบาทในคดีนี้เหมือนกันนะยืนหยัดอยู่ข้างลุงพลมาอย่างต่อเนื่อง
หมอปลานะคะหมอปลาเองก็บอกค่ะว่าครั้งสุดท้ายที่รู้สึกว่ามีความคืบหน้าทางคดีก็เหมือนกับที่เรารู้นี่แหละค่ะ
ก็คือวันที่พบตรเนี่ยแถลงในวันที่สองตุลาคมแต่ก็ยังปิดคดีไม่ได้
หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้มีการแจ้งความคืบหน้าทางคดีอะไรเลยนะคะ
หมอปลาบอกว่าทั้งตัวหมอปลาเองแล้วก็ลุงพลรวมถึงทนายเนี่ยปรึกษาหารือกันแล้วค่ะ
ธันวาคมนี้เคลื่อนไหวแน่ คือเขาไม่ได้ปลุกระดมใครนะคะเขาจะไปกันสามคนนี่แหละ
ก็คือจะไปพบกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดมุกดาหารจะไปคุยเรื่องความคืบหน้าของคดีค่ะ
อยากจะไปสอบถามแหละว่าคลิปเสียงที่ได้ให้ไปเป็นประโยชน์บ้างหรือเปล่า
เป็นห่วงนะคะว่าคดีนี้คนร้ายจะลอยนวลแล้วก็ไม่สามารถดำเนินการจับตัวมาลงโทษได้
ก็เลยติดตามอยู่โดยตลอดเลยค่ะ

ภูธรมุกดาหารไปถามผู้การ ว่าคลิปเสียงต่างๆที่เราให้ไปเนี่ยท่านผู้การเนี่ยได้ดำเนินการไปถึงไหนนะครับ คือเราไม่อยากให้เด็กคนนี้ต้องมาตายฟรีถามว่าผมได้สัมผัสอะไรได้ไหมหกเดือนที่ผ่านมา ที่ภูเหล็กไฟ ก็สัมผัสได้ว่า ทุกคนส่วนใหญ่แล้ว ล้วนปกปิดไม่ยอมพูดความจริง นะ ก็เลยทำให้คดีนี้
เงียบ นะถ้าทุกคนยอมปริปากพูดความจริงโดยไม่เกรงกลัวกับอิทธิพลคนไหน ผมเชื่อว่าคดีน้องชมพู่เนี่ย จับคนร้ายได้นานแล้ว
เราไปถามความคิดเห็นจากพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหรือที่มีฉายาว่าผู้การแต้มมือปราบหูดำนะคะ
ท่านก็วิเคราะห์แล้วก็ติดตามคดีน้องชมพู่มาตลอดตั้งแต่เริ่มเหมือนกัน
ผู้การแต้มบอกว่านี่ผ่านมาหกเดือนแล้วยังจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้เลย
คดีนี้อาจจะถึงทางตันแล้วก็ได้นะแต่ว่านะแต่ว่าผู้การแต้มบอกว่าตำรวจเขายังไม่ยอมแพ้นะ
เขายังไม่หยุดทำงานยังคงสืบสวนสอบสวนอย่างต่อเนื่องค่ะ
อยากจะฝากไว้แล้วกันนะคะว่าถ้าใครมีหลักฐานหรือมีอะไรใหม่เนี่ยดำเนินคดีได้แน่
แล้วก็เชื่อว่าตำรวจมีผู้ต้องสงสัยอยู่ในใจอยู่แล้ว
แค่อย่างเดียวคือหาพยานหลักฐานที่มัดตัวคนทำผิดยังไม่ได้
ครอบครัวหรือว่าญาติน้องชมพู่เองสามารถช่วยหาข้อมูลหรือว่าหลักฐานใหม่เพิ่มเติมได้ตลอดนะคะ
ใครมีอะไรเพิ่มเติมนึกอะไรออกมีเบาะแสอะไรเนี่ยแจ้งกับตำรวจได้เลย
ส่วนการสรุปสำนวนส่งอายการคงจะต้องพักไว้ก่อน
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะยังไม่รู้ว่าใครเป็นคนกระทำผิดนะคะ